ไปดูคลิปนี้กันหน่อยคุณผู้ชมคะคือคลิปนี้เนี่ยหลายคนก็เข้าไปคอมเมนต์ด้วยความเห็นที่แตกต่างกันนะคะ บางคนก็บอกว่าเป็นการแสดงความรักกันของสามีภรรยาคือสามีสามีเนี่ยสตาร์ทรถแล้วก็ด้วยอาการที่สโหลสเหล นะคะภรรยาก็มีวิธีในการที่จะดึงสติให้กับสามีของเธอค่ะ ครับ อ่า
เวลาทิศมากขึ้นเพราะรักกันสินะครับ

คือภาพแรกที่ผมเห็นพี่ผู้ชายล้มเนี่ย
ผมคิดว่าผู้หญิงพี่ผู้หญิงจะเข้าไป
แล้วไปประคอง เธอเธอเป็นอะไรเรียกสติถ้าจูนเนี่ย ทุกคนคิดเหมือนกัน เขย่า

ไม่ใช่อย่างนี้ แต่สิ่งที่เห็นคือจัดเต็มแบบนั้นนะคะ นะคะก็ทุกคนก็คิดเหมือนกัน เหรอครับ
เพราะพี่เขาเหมือนกับว่าสโหลสเลเต็มทีจะแบบถีบให้แบบสตาร์ทรถเครื่องอะก็ยังไม่ได้
พี่ผู้หญิงจัดเต็มเลยทำไมถึงต้องทำแบบนี้ เออทำไมทำไม
เราไปดูรายละเอียดกันหน่อยนะคลิปนี้เขามีเหตุผลเพราะเขาเป็นคู่สามีภรรยากันเขารู้กันค่ะ
นะคะเราก็ไปถามร้านค้าตรงนั้นเป็นร้านค้าอยู่ที่กำแพงเพชร
คนนี้สามีภรรยาก็แวะมาซื้อของที่ร้าน
เจ้าของร้านบอกว่าสามีเมาไง

ตัวสามีก็ซื้อเหล้ากินอีกขวดนึง

สภาพก็มันก็สตาร์ทไม่ได้มันไม่มีแรงอะไรแล้ว
เสียหลักล้มแบบนี้เมียก็คงแหม
มันเขี้ยวเต็มทีอะนะคะก็เลยจัดไปอย่างที่เห็นค่ะ
เราก็โทรไปถามฝ่ายชายนะคะว่า
ข้อเท็จจริงเป็นไปตามข้อมูลที่เจ้าของร้านบอกหรือเปล่า
เจ้าตัวก็ตอบมาว่าจริงครับ
โกรธกันหรือยัง โอ้หายแล้วครับ ก็คือนั้นแฟนก็มาขอโทษเลยครับ เออ
เห็นภาพตอนที่เขาแบบว่าเหมือนกับแบบสตาร์ทไม่ติด
แล้วค่อยสโลโมชั่นเซลงมา

ภรรยาจะต้องไปแบบประคอง

เขาตกลงกัน ตบหน้าเบาอะไรอย่างนี้

บางคนก็บอกว่าโชคดีนะเจอภรรยาเตือนแบบนี้ก่อน
งั้นขี่มอเตอร์ไซค์ไปก็อาจจะประสบอุบัติเหตุได้ค่ะ